มืดหนาทึบเลยนะคะเมฆมาขนาดนี้ดาวจะมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้สิคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์นะคะคืนนี้หลังพระอาทิตย์ตกชาวมุสลิมก็จะมารอดูดวงจันทร์ค่ะ
เพื่อที่จะกำหนดเดือนรอมดอนนะคะก็ต้องลุ้นดูว่าฟ้าฝนที่จะตกมาในช่วงนี้จะทำให้มองเห็นหรือไม่
ถ้ามองไม่เห็นก็ต้องรอกำหนดจากจุฬาราชมนตรีต่อไปแต่สิ่งที่ไม่ต้องรอคือพายุฤดูร้อนค่ะ
เพราะตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาเป็นฉบับที่หกนะคะเมื่อช่วงห้านาฬิกาที่ผ่านมา
ว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนที่เทลงมากระหน่ำเยอะแยะหลายพื้นที่
ปัจจัยหลักคือมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเห็นไหมคะว่าปกคลุมถึงสองจุดด้วยกันทำให้บริเวณในประเทศไทยตอนบนอากาศร้อนจัด
ขณะที่มีมวลเย็นจากจีนนะคะเห็นเส้นสีน้ำเงินที่เขียนว่าพันสิบสี่นั้นไหมคะนั่นคือเริ่มลักษณะของอากาศเย็น
มวลเย็นมันแผ่ลงมาปกคลุมทั้งทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้เกิดลมพอลมมาปะทะทำให้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันเลยนะคะจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบวันนี้ถึง ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เมษายน
ภาคเหนือที่จังหวัดแพร่พิศนุโลกน่านพิจิตรอุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์สุโขทัย
อีสานทุกจังหวัดเลยนะคะนับตั้งแต่อีสานตอนบนลงมาถึงอีสานตอนล่าง
แล้วก็จะตกอีกทีช่วงค่ำสักทุ่มหนึ่งนะคะแถบอีสานตอนล่างอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษค่ะ
แล้วก็ยังมีภาคตะวันออกแปดจังหวัดครบถ้วนนะคะตกมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงค่ะ
นาฬิกาสี่โมงเย็นก็ตกอีกชุดหนึ่งด้วยส่วนภาคกลางเริ่มขยับมามากขึ้นนะคะ
แถบจังหวัดนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีอ่างทองสิงห์บุรีอายุทยารวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ
ส่วนถัดจากนั้นไปยี่สิบหกเมษายนช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะฝนเนี่ยจะเริ่มกระจายลงมาตกมากขึ้นนะคะ
เห็นไหมคะแถบพื้นที่สีแดงกินพื้นที่เพิ่มเติมแต่ว่าภาคอีสานเนี่ยเริ่มลดลงแล้ว
แถบที่ติดกับลาวเบาบางลงแล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกในทางภาคใต้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นมันจะมาเป็นระลอกค่ะวันนี้เตรียมรับมือบริเวณอีสานตอนกลาง
จากนั้นปลายสัปดาห์ฝนจะเริ่มตกภาคใต้มากขึ้นด้วยนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลต้องเตรียมรับมือเพราะนี่คือเรื่องธรรมชาตินะคะ
แต่ธรรมชาติก็อยู่ในน้ำมือเราถ้าช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยค่ะ
ส่วนคืนนี้เราจะได้เห็นดวงจันทร์อีกหรือไม่นะคะ

ดิฉันขอไปดูดวงจันทร์ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ